ส่วนบ่ายวันนี้ครับมีการเปิดตัวกองหน้าคนใหม่ของเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
ซึ่งหลายคนนั้นก็รู้กันแล้วนะครับเพราะว่าก่อนนี้มีข่าวหลุดมาตลอดว่า
ชาชาจะเป็นสมาชิกใหม่ของทางเมืองทองครับ เมื่อวานครับก็เปิดตัวให้สื่อได้เห็นกันก่อนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเปิดตัวเป็นทางการวันนี้ก็คงจะได้ทราบรายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับ
ชาซันโคโยนะครับหรือว่าชาช่าซึ่งปีที่แล้วเล่นให้กับบุรีรัมยูเนเต็ด ก็มาอยู่กับเมืองทองนะครับ
ก่อนนี้ก็มีข่าวแล้วนะครับว่าหลายคนผัวพันกับการย้ายทีม
แล้วก็มีรายงานว่าค่าเหนื่อยสูงที่สุดของนักเตะไทยในยุคนี้เลยนะครับ
ซึ่งชาช่ากองหน้าชาวบราซิลในวัย สามสิบเอ็ด ปีเซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกกับทางเฟยนูร์ดทีมดังของเนเธอร์แลนด์ในปี สองพันสี่
ส่วนปีที่แล้วครับย้ายมาอยู่กับบุรีรำด้วยสัญญายืมตัวจากทางโลเคอเรนนะครับโดยซัดไป สามสิบสี่ ลูกในศึกโตโยต้าไทยลีก
แล้วก็เฮเบตตี้เฟอร์นันเดสนะครับหนีเป็น สองศูนย์ นาที สี่สิบ ก่อนที่ท้ายครึ่งแรกครับนาที
โดมินิกอาดีเยียครับจะ ไล่ขึ้นมานะครับหนึ่งต่อสองให้กับทางโคราชครับ
โคราชเนี่ยก็ถือว่าเตรียมทีมค่อนข้างน่ากลัวในรายการนี้เลยนะครับ สไตล์การเล่นสวนกลับดุดันนะครับ
ส่วนในช่วงครึ่งหลังครับผ่านมาสิบนาทีเมืองทองหนี สามหนึ่ง ครับไปเน้นจากธีรศิลป์แดงดา แล้วก็มาหยุดแค่นั้นนะครับ
ครับโดยทริสตองโดอัดลูกนี้เน้นเลยครับนาทีหกสิบ
และอีกลูกนะครับได้จากประกิตดีพร้อมครับยิงปิดกล่องให้กับเมืองทองชนะโคราชไป ห้าหนึ่ง คว้าแชมป์ลีโอพรีซีซั่น
และเป็นแชมป์สมัยสองติดต่อกันคว้าเงินรางวัลสองล้านบาทส่วนนครราชสีมาได้รองแชมป์รับเงินรางวัลห้าแสนบาทนะครับ
มากไม่ได้นะครับหลายทีมอยู่ในช่วงของการลองตัวผู้เล่นใหม่ที่จะใช้ในการแข่งขันฟุตบอลลีกของไทยที่จะเปิด
ฉากพร้อมกันทุกลีกวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ